แล้วก็โพสต์ว่าใครเจอช่วยเอาหนังยางไปดีดให้หน่อย
เพราะผู้ชายคนนี้ไปช่วยตัวเองโชว์เขาอยู่
ไปดูภาพเลยนะฮะนี่
นี่แหละฮะก็เป็นภาพที่ผู้เสียหายเขาถ่ายไว้นะ

แล้วก็อยู่ตรงใต้สะพานลอย
ฝั่งตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้า

ก่อนจะสำเร็จความไข้โชว์นะครับ

เดินผ่านไปผ่านมาส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงแหละนะฮะ

นักเรียนผู้หญิงก็มีเยอะแยะมากมาย
ไม่ใช่เธอคนเดียวที่เห็นภาพนี้นะครับ

สักประมาณห้าโมงเย็นก็ช่วงคนกลับบ้านนะครับ

ใครเจอช่วยใช้หนังยางดีดหนอนเขาหน่อย

ป้ายรถเมย์ถนนสุขุมวิทย์แล้วก็ถนนศรีนครินนะครับ

ตรวจสอบความปลอดภัยบ้างก็ดีนะคะ

เป็นภัยของผู้หญิงที่ไปใช้บริการนะครับ